อยู่กับเรื่องที่เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกที่แล้วนะคะ

โดยที่คนเสียชีวิตและคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขายังไม่รู้เลยค่ะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
เขาบอกว่าเขาขับรถมาดีค่ะ

ปรากฏว่าพี่ชายเขาที่นั่งอยู่ข้างถูกลูกกระสุนเสียชีวิตค่ะ
ไอ้นี่มันยิงเขาเนี่ย ดูดิ ไม่รู้มันเนี่ย เออ ใช่ นี่ไง อุ้ย เหรอ ทำไมเหรอ อ๋อนี่เหรอ ที่มันวิ่งนี่เหรอ เอาเอาเอา เออจริงว่ะ มันมาไล่ล่ากันวะเอา ไม่ไม่ไม่ มันยิงรถคันนี้อะ เออเออ ไปไปไปอย่าไป อะนี่ค่ะคุณผู้ชมตอนประมาณสักหกโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ตรงถนนลำลูกกานะคะปฐุมธานี
คือเขายังไม่รู้เลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
เราได้ภาพจากกล้องหน้ารถของคันที่ตามมา
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นเหตุการณ์ว่ากระบะคันหน้าก็ขับอยู่
แล้วก็จะมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่มาแล้วมาประกบค่ะ
แล้วเราจะได้ยินเสียงปืนนะคะ
ขี่มาประกบแล้วจ่อยิงหนึ่งนัด
กระสุนเนี่ยจุดสามแปดทะลุกระจกเข้าขมับของนายโกวิทบุญธรรม
ซึ่งนั่งอยู่ข้างตรงฝั่งคนนั่ง นั่งข้างคนขับอะค่ะ
ก็เสียชีวิตแล้วมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
ก็ยูเทิร์นกลับยูเทิร์นกลับรถจากนั้นไปไล่ยิงรถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามด้วย

หลังจากนั้นมอเตอร์ไซคันนี้ก็ขี่หลบหนีไป
เขาบอกยืนยันไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วก็ไม่ได้ขับรถปาดหน้าใครด้วยค่ะ
ได้ยินเสียงปืนประมาณคลองแปดตลาด
แปดครับ ประมาณคลองแปด สองนัด
เลยไฟแดงไหมยังยังครับติดไฟแดงอยู่ครับ

พี่ก็ขับมาเรื่อยครับพอไฟเขียวก็ขับมาเรื่อย

ก็มายิงตรงนี้อีกนัดหนึ่ง อ๋อมายิงตรงนี้อีกนัดหนึ่ง
จ่อยิงเลยครับ เขาขับรถอะไรมาคนร้าย
มอไซค์ครับ มากันกี่คน คนเดียว ครับ
มาแล้วประกบยิงเลยครับแล้วขับหนีมุ่งหน้าทางไหนครับ
รถมาฝั่งนี้ครับ อ๋อแล้ว

ยิงไล่ยิงคนอีกสองนัด

ไปยิงคันอื่นอีกสองคัน นะคะ

แต่ก็ต้องชมนะคะตำรวจสพลำลูกกา

ตอนเกือบเกือบหกโมงเย็นแสงนี่ยังโพลเพล
ตำรวจเนี่ยตามจนถึงตีหนึ่งนะคะแล้วจับกลุ่มตัวได้
นายพิพัฒน์ลายน้ำทองค่ะหรือในเกรียง
นี่คือผู้ก่อเหตุนะคะไปจับกุมได้ที่บ้านเพื่อน
ไปอยู่บ้านเพื่อนตรงคลองเก้าลำลูกกาค่ะ
ตอนที่สอบสวนตอนแรกก็ให้การวกวน
แล้วสุดท้ายรับสารภาพเสพยาค่ะ

ตำรวจก็คุมตัวมาสอบสวน เพิ่มเติม กี้ กูทำไม
จังหวะที่คุมตัวมาเนี่ยให้ดูค่ะที่ที่สอนอนะคะ
เนี่ยค่ะ แล้วเราได้ยินเสียงเนี่ยนะคะ
เสียงเนี่ยก็คือเสียงของคุณมานะ
น้องชายของผู้เสียชีวิตนะคะที่นั่งรถมาด้วยกัน

โกนทวงถามว่าทำทำไมยิงพี่เขาทำไมเขาไปทำอะไรให้
ตีหนึ่งตำรวจจับได้พาตัวมานะคะตำรวจต้องรีบคุมตัวขึ้นไปข้างบนนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะคะฐานฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืน
คือพอเขาไปตรวจสอบประวัตินะคะคุณผู้ชม
พบว่านายพิพัฒน์เนี่ย
เคยก่อคดีฆ่าคนตายในพื้นที่สนหนองจอกเมื่อปี ห้าเก้า
แล้วก็มีคดีครอบครองยาบ้าด้วยเมื่อปีหกหนึ่ง
คดีก่อเหตุตอนนั้นยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
นะคะนี่คือตำรวจก็ทำงานไวมากจริงจริง
เพราะเราไม่รู้ว่าเขามีปืนแล้วเขายิงคนนึง
เขาไปยิงอีกสองกระสุนไม่โดนก็จริงแต่ไม่รู้จะไปก่อเหตุที่ไหนอีก
นี่รวบตัวได้ภายในเจ็ดชั่วโมงนะคะ
เช้าวันนี้เนี่ยลูกชายผู้เสียชีวิตกับญาติญาติก็ทำพิธีเชิงดวงวิญญาณ
แล้วก็รับศพของผู้เสียชีวิตกลับจังหวัดสุรินทร์บ้านเกิดนะคะ
ลูกชายผู้ตายบอกว่าแหมปกติก็จะไปทำงานกับพ่อและน้าทุกวัน

ก็ไม่คิดว่าพ่อจะต้องจากไปด้วยเหตุแบบนี้ค่ะ
ครับนะฮะแสดงความเสียใจด้วยนะครับ